ต้องยอมรับแบบนี้นะคะว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณแม่ไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
รถทัวร์เปลี่ยนสถานี
คือเปลี่ยนจากสถานีคุณกระติกมาเป็นคุณแม่
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ขึ้นเสียงสูงแบบนี้
คุณแม่เองก็ออกมาชี้แจงใช่ไหมคะว่าเอาเรื่องของการไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
ก็เพราะว่าพี่หนุ่มไม่ให้สัมภาษณ์
เรื่องของการพูดเรื่องเงินแม่ไม่ได้อยากพูดเอง

แล้วก็ไม่ยอมพูดเรื่องว่ามันเป็นเรื่องแค่สมมุติ
แบบนี้คือต้องขออภัยคุณแม่ด้วยตอนนี้ทัวร์

เกิดเป็นกระแสไวรัลทั่วโลกออนไลน์ถ้าแบบนั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่เบิร์ตเล่าเรื่องฝั่งคุณแม่ไปแล้วเนาะ
คุณแม่ออกมาชี้แจงทุกเรื่องยาว

โทรหาพี่หนุ่มดีไหมคะ เพราะว่าวันนี้อะ เฮ้ยได้
คือวันนี้มิ้นเชื่อว่าหลายคนเห็นเอ่อ
ในโลกออนไลน์แล้วว่าพี่หนุ่มอะเพจของพี่หนุ่มกัญชัยอะโพสต์ status
สั้นบอกนี่ค่ะเมื่อวานเป็นหมาวันนี้เป็นแพ้ โทรไหม
เมื่อวานเมื่อวานมีพี่หนุ่มมีเพื่อนเยอะนะ เออ
มีเพื่อนโทรจริงเหรอ พี่หนุ่มแกว่างเหรอ นี่ ไม่รู้
เอาวันวันพักผ่อนลองดูลองดู
คุณผู้ชมไหนก็ไหนแล้วในเมื่อคุณแม่พูดแล้ว
ลองให้พี่หนุ่มพูดบ้าง เดี๋ยวมิ้นต่อสายพี่หนุ่ม อ่า
ถอดสายหาพี่หนุ่มเดี๋ยวนี้ เลย โอ้ย ใครอยู่ใกล้พี่หนุ่มสะกิด
เดี๋ยวมิ้นเกิดเปิด speakerphone เลยแล้วกัน
นี่อะ ลองดู อันนี้ต่อสายนะอืม อะเดี๋ยวเราจะได้เผื่อ จะได้คุยกับพี่หนุ่ม
นี่ลุ้นไปด้วยนะเนี่ย พี่หนุ่มสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
กับพี่เบิร์ตนะคะนี่อยู่ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
มิ้น อ่าค่ะพี่หนุ่ม โอเคไหนๆก็พี่หนุ่มรับแล้วฮะ สวัสดีครับเบิร์ตครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มว่างนะพี่ขอสักสิบนาที เออ
ครับได้ครับ ครับเมื่อวานมีเพื่อนเป็นหมาเยอะเลยนะครับพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มโพสต์แบบนั้นนะฮะ เมื่อวานนี้เอ่อนี่ออกอากาศอยู่ใช่ไหมฮะ ใช่
การอยู่ครับพี่ โอเควันนี้เมื่อวานนี้สั่งกะเพราไก่ไว้ไม่ได้ทาน
ทำไมฮะ เลยต้องทานเล้งฮะแล้วไม่ได้ใช้มือทานด้วยครับ ใช้ปากคาบครับ ใช้อะไรคะ

ไม่มีอะไรครับก็ก็พอดีได้เห็น
บทสัมภาษณ์ของทางคุณแม่แตงโม
นะครับแต่ว่าก็ก็เลยรู้สึกว่ามัน

ที่คุณแม่ได้พูดถึงตัวพี่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยมัน

เราก็เลยก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือคุณแม่แกจำเหตุการณ์ไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเมื่อสักครู่คือคุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าเอาทีละประเด็นเอาเรื่องประเด็นที่ตอนนี้ทัวร์ไปลงคุณแม่

คุณแม่บอกว่าพี่หนุ่มเป็นคนบอกให้แม่พูดเอง

เออมันคือเรื่องสมมุติอันนี้พี่หนุ่มว่าไงบ้างคะ
คือจริงแล้ววันนี้ก็ต้องต้องคงต้องให้คุณผู้ชม ลองกลับไปดูในรายการโหนกระแสก็ได้นะครับ
ลองไปดูนาทีที่ประมาณสักยี่สิบสามจุดหนึ่งสองวันนี้พี่พี่จำเวลาได้เพราะพี่เองเนี่ย

คือพี่แค่กำลังพูดถึงเรื่องราวของว่าทำไม
ทีนี้คุณแม่ก็บอกว่าทั้งสองคนมีความตั้งใจ
แล้วก็เหมือนกับมีมีเจตนาที่เหมือนกับว่าจะขอโทษจริงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พี่คุยกันตั้งแต่ในโทรศัพท์
กระทั่งมาถึงสถานีจนกระทั่งก่อนเข้ารายการ

ไป คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไง อืม

ถ้าเกิดผมไปคุยกับกระติกได้เนี่ย
ผมก็จะถามกติกว่าถ้ากติกมีความจริงใจกติกก็คืนคุณแม่เขาไปดีไหม
เพราะว่ากติกเองก็แบบคงจะไม่อยากเอาเงินตรงนี้เพื่อเป็นข้อคอรหาอยู่แล้ว
เพราะจริงแล้วเนี่ยในมุมของของ ตัวแตงโมเองอะ
ก็ไม่เคยไปจดทะเบียนรับอิสเตอร์เป็นลูกบุญธรรม

แล้วแม่ก็กำลังจะเป็นผู้จัดการมรดกด้วย

คือแปล ว่าถ้า ค่ะ คือถ้าเป็นเรื่องเงิน อะคือพี่หนุ่มมาตั้งใจจะถามคุณแม่ที่คุยกันก่อนหน้าเข้ารายการคือคือนึกออกไหม คือ
ก็คือเรื่องของกรมฐานน้องอีสเทอร์ใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องเงินเยียวยาสามสิบล้านใช่ป่ะคะ?
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้ไปไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องนี้เลย

อืม แต่ว่าแล้วพี่ก็บอกว่าคุณแม่วันนี้คุณแม่พูดได้เลยนะ
ผมคงจะถามคุณแม่ประมาณว่าคุณแม่สงสัยเรื่องอะไรบ้างบนเรือ
คิดว่าน้องแบบจะตกไปนั่งฉี่แล้วตกน้ำหรือเปล่า
หรือคุณแม่มองเรื่องไหนคุณแม่มองประเด็นของเพื่อนวันนี้เป็นยังไง
รวมไปถึงเรื่องราวของท่าเรือที่ว่าแบบเออโทรศัพท์ไปแล้ว
แล้วบอกว่ามีคนมารับโทรศัพท์เนี่ยเป็นใครเลย

เพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ
มันไม่น่าจะทำให้เสียรูปคดีเพราะมันเป็นความรู้สึกของแม่เองอะไรอย่างนี้
กลายเป็นว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยได้พูดไป
กลายเป็นว่าเรื่องพวกนี้แทบไม่ได้พูดเลย ครับ
คือพอแม่พูดเรื่องนั้นออกมา คือมันกลายเป็นประเด็นทันทีไง
พี่ในฐานะที่พี่ทำงานที่ว่าเบิร์ตกับมิ้นก็รู้ว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ต่อ
ว่า เออเฮ้ยในเมื่อเขาพูดแบบนี้แล้วเราก็เราก็คิดว่าเขาพร้อมที่จะเปิดไง ฮะ ครับ

ไม่เขาจะพูดไปเองพี่ก็ต้องไล่พี่ก็ต้องไล่ตามเขา
เคมันอย่างนี้ใช่ไหมอ่าแล้วยังไงสุดท้ายพี่ก็พูดบอกว่าเอ่อ
ขอโทษนะครับ คุณแม่กลัวไหมว่าจะมีจะมี เหมือนเหตุการณ์ที่แม่พูดไปแบบเนี้ย
ประชาชนหรือสังคมเขาจะมองมองในภาพที่ไม่ดี
เพราะว่าตัวน้องเองก็แบบยังไม่มีการสรุปคดีต่างๆนานา
ไม่อะเพราะว่าทุกอย่างมันคงต้องไปจับมองไปไปจับไปจับจ้องที่กระติกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณอย่างนั้นเลยนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่ก็ ครับ
พี่ก็ช็อกดอกสองพี่ก็ไม่รู้ทำยังไง

เมื่อกี้พี่หนุ่มพูดถึงเรื่องการทำหน้าที่
ผมด้วยความเคารพนะครับพี่หนุ่มครับ
ประเด็นที่คุณแม่บอกว่าพี่หนุ่มล็อบบี้ว่า
ไม่ให้คุณแม่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเตรียมรถจะไปส่ง
ตรงนี้พี่หนุ่มอยากจะชี้แจงตรงนี้หน่อยไหมครับพี่หนุ่มครับ
โอ้โหอันนี้ถามขอบคุณเบิร์ตมากที่ถามพี่เลย
เพราะว่าพี่ขอโทษนะโคตรอึดอัดกับเรื่องนี้เลย
คือพี่เสียใจกับเรื่องนี้มาก
เพราะว่าแต่พี่ก็จะไม่โกรธคุณแม่นะ
เพราะพี่ก็รู้คุณแม่สูญเสียอาจจะคุณแม่อาจจะแบบ
จำอะไรไม่ได้หรือคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าแบบ
อยู่ในภาวะที่กำลังแบบงงหรือเบลออะไรหรือเปล่า
พี่ก็ไม่รู้ แต่อันนี้พี่ขออนุญาตขอชี้แจงกันละกันว่า ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะฮะคือหลังจากจบรายการ
พี่เนี่ยพูดกับคุณแม่กับปากเองบอกแม่ตอนนี้มีสื่อมารอแม่อยู่ข้างล่างเยอะนะ
แม่คุณจะให้สัมภาษณ์กับเขาหน่อยไหมแต่แม่เนี่ยกลับตอบพี่มาบอกว่า
แม่ขอไม่พูดเพราะว่าไม่ได้มีการนัดแม่ไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นแม่ขอไม่พูด ผมก็งงพี่ก็งง
พี่งงเสร็จปุ๊บอะโอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นพี่ก็เลยให้ทีมงานเนี่ยพาแม่เนี่ย
คือช่องสามเนี่ยมันจะมีชั้น ชั้น บี หนึ่ง ลงไปแล้วเดินเข้าสู่ที่จอดรถได้เลย
เพราะรถแม่อยู่ตรงนั้นรถที่จะรอรับแม่ที่ที่เตรียมไว้ให้จะรออยู่ตรงนั้น
ก็ เลยเอาลงไป บี หนึ่ง พอแม่ลงไป บี หนึ่ง เสร็จปุ๊บพี่ก็ลงพี่ก็ลงไปชั้น G ค่ะ
พี่ลงไปชั้นจีพอพี่เดินออกมาด้านนอกชั้นจีปุ๊บปรากฏเจอนักข่าวยืนตากแดดกันอยู่
พี่บอกเลยแบบพี่รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอะคือสื่อมายืนรอตากแดดขนาดเนี้ย
พี่ว่ามันก็ไม่แฟร์กับเขาอะพี่เนี่ยแหละเป็นคนโทรศัพท์ตามให้แม่เนี่ย
ขึ้นมาที่ชั้นจี แล้ว พี่ก็มีพยานนะที่จำชื่อได้เลย อ่า อืม
คือมีน้องตีอยู่เมเนเจอร์นะมีน้องแบงค์นะครับอยู่ที่อมรินทร์
ทุกคนได้ยินที่พูดหมดว่าเขาลงไปชั้นบีหนึ่งแล้ว

อยู่ แล้วพอแม่เดินขึ้นมาปุ๊บพี่ก็
สื่อมาแล้วไปดักรอตรงนั้นเลยให้ไปดักรอตรงนั้นจะได้คุยได้ พอไปถึงเสร็จปุ๊บแม่แกก็เดินเข้ารถโดยที่มีทีมงานพี่ประกบด้านข้างไปให้

ใจนะแต่พี่ยังได้ยินคำพูดของคนคนหนึ่งที่พูดบอกว่าคุณแม่คะคุณแม่คะคุณแม่มีอะไรจะพูด

เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยืนยันได้เลยนะเบิร์ตนิ้นพี่ไม่มีทางที่แบบว่าจะไม่ให้สื่อ
สัมภาษณ์แม่ ไม่มีทางเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาสื่อไปรอเนี่ยไม่ว่าเป็นไทยรัฐอมรินทร์ช่อง ครับ
มาแล้วให้สัมภาษณ์บางทีเนี่ยเขาเอาผู้ต้องหาขึ้นรถไปแล้ว รถวิ่งออกไปน้องบางคนวิ่งขึ้นรถ
ไม่ทันพี่ต้องวิ่งตามไปโบกรถเพื่อให้น้องวิ่งตาม
ก็มี ไม่มี เหตุผลที่พี่จะไปแบบ บอกไม่แม่แม่อย่าไปสัมภาษณ์สื่อนะกลับไปเลย มันมันไม่ make sense อะ อืม แล้วพี่มีพยานเนี่ยโชคพี่โคตรโชคดีที่มีพยานยืนอยู่ตรงนั้น ด้วยแล้วไปถามได้เลยว่า อืม อืม ฮะ ค่ะ ครับ ฮะ ต้องเนี่ ยถ้าอืม ครับค่ะ

คือเอาจริงนะตอนนี้ในช่วงเวลาสองสามวันมาเนี่ย
จริงรายการพี่หนุ่มคนจับตาค่อนข้างเยอะมากเนาะ

แต่ว่าพี่หนุ่มก็เจอแบบกระแสแบบนี้ตีโต้
กระแสแบบหลายอย่างเหมือนกันส่งไปที่พี่หนุ่มอย่างเงี้ยคือพี่หนุ่มจะยังไงต่อไปกับ
เรื่องนี้อะคะ คือพี่คงไม่ทำอะไรครับเพราะพี่เชื่อว่า สังคมเขารับรู้อยู่แล้วว่า อะไรเป็นยังไง
พี่ก็เชื่อว่าสังคมเขามองการทำงานของพี่แล้วก็หน้าที่ของพี่
แล้วพี่เป็นคนแบบตรงไปตรงมา ครับ
ใครใครด่าพี่พี่รับฟังหมด
คือชกใต้เข็มขัดคนอื่นพี่ไม่ทำเพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่สง่างาม

แม่ครับอย่าไปสัมภาษณ์สื่อข้างล่าง
เขายืนรอกันอยู่ตากแดดกันอยู่นะครับแม่
แม่กลับไปเลยนะครับสำหรับพี่พี่ถือว่าไม่สง่างาม
แล้วมันไม่ใช่วิธีของพี่ที่พี่จะทำไม่มีความจำเป็นฮะ
หรือแม้กระทั่งแบบถ้าเกิดพี่จะถามนำพี่บอกเลยนะมิ้นเบิร์ต ครับ
ถ้าเกิดวันนั้นพี่จะขยี้คุณแม่นะคุณแม่เรียกแล้ว
คือถ้าเกิดพี่จะแบบอะอย่างเรื่องอย่างเรื่องแบบเอ่อถ้าพี่ไล่ถามต่อ
แม่ครับอย่างที่เขาไปตอบอีกอีกของของพี่ตาก็คือพี่ไล่ตอบแม่ครับ
ผมถามหน่อยแม่แม่คิดเองเหรอตรงนี้ใครบอกแม่แม่ไม่มีทนาย
ทำไมแม่ถึงคิดอย่างนี้ได้ อ๋อตำรวจแนะนำแล้วที่ไล่บี้ตำรวจที่ไหน
เออแล้วใครเป็นคนบอกแม่แล้วแม่ฟังตำรวจเหรอ เอาแล้วแล้วอย่างนี้คือยังไงฮะ ครับ
กลัวเหรอเดี๋ยวสังคมมันมัน คือรถ

พี่หนุ่มอยากฝากอะไรถึงคุณแม่ไหมคะ คือก็ก็ไม่ฝากอะไรครับ
ผมเองอะบอกตรงนะผม
ผมคุยไลน์คุณแม่ผมส่งรูปหัวใจไปให้แม่ด้วยครับ
ครับ คือผมเองก็รักโม
ผมเคยทำงานแล้วผมอะ

เพราะผมเนี่ยถ่ายละครกับโมเนี่ย
ผมนั่งกินข้าวกับพ่อทุกมื้อ
เวลาผมไปถ่ายแล้วเจอกับพี่กับพ่อโสเนี่ย ค่ะ

ผมคุยกับแกเยอะมาก

เพราะฉะนั้นผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับครอบครัวของแตงโมเลย
ผมมีแต่สิ่งที่แบบเอออยากจะแบบหยิบยื่นสิ่งดี
ถึงแม้วันนี้โมไม่อยู่แล้ว

ผมก็ไม่เคยคิดที่จะเอาแม่มาแบบทำให้แบบ ครับ

คือถ้าเกิดผมทำให้แม่รู้สึกแบบนั้น
ผมกราบขอโทษผ่านรายการนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
แต่ผมยืนยันผมไม่มีเจตนา

ผมแค่อยากจะยืนยันข้อเท็จจริงเท่านั้นเองว่า
ปัจจุบันนี้มันมีทั้งพยานและหลักฐานมันมีการตรวจสอบกันได้
นะฮะผมมีพยานเรื่องของการที่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อผมก็มี
ผมมีเรื่องหลักฐานของภาพที่ปรากฏในรายการ
ว่าผมไม่ได้เป็นคนถามนำเรื่องนี้ผมก็มี
ไอ้ที่ ไม่มีคือ สิ่งที่ผมบอกว่าผมจะถามเรื่องนี้แหละไอ้ โอ เค
เรื่องประเด็นที่ว่าคืนอิสเตอร์ได้ไหมให้เข้าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ได้ฮะ ค่ะ
หนุ่มครับขอบพระคุณพี่หนุ่มอย่างยิ่ง
ตอนนี้ ไม่ไม่ฮะหน้าเพจไทยรัฐนิวโชว์ พี่พูดเยอะไปหรือเปล่า
มีคุณผู้ชมฝากให้กำลังใจพี่หนุ่มมาอย่างล้นหลาม
ผมเบิร์ตเบิร์ตฝากบอกพี่หนุ่มตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณที่ตอบในประเด็นเรื่องของการทำหน้าที่
ผมเองก็ลำบากใจที่จะถามแต่ผมก็อยากให้พี่หนุ่ม
ได้ชี้แจงให้คนทั่วไปได้ทราบเหมือนกัน
ดีครับพี่ยินดีครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่เองก็เป็นสื่อ
เวลามีประเด็นก็คงอยากจะรู้ล่ะจากจากจากต้นต่อ
พี่ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลครับ เพราะว่าเป็นพี่ เอง ครับค่ะ
พี่ก็อยากจะรู้จากต้นต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่างน้อยก็ได้ฟังสองมุมแล้วก็แต่อย่าไปว่าคุณแม่นะ

อยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่าวันนี้คุณแม่ไม่ได้มีใครจริง
คือครั้งหนึ่งเคยมีแตงโมที่เคยดูแล
เมื่อหลังจากที่แตงโมเสียไปแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าคุณแม่อาจจะแบบรู้สึกเคว้งนะฮะแล้ วหาหาหาที่พึ่งก็ อาจจะ แบบเป็นไปได้ว่าถ้าไปเจอไม้ขอนหนึ่งลอยอยู่กลางน้ำคุณแม่จำเป็นต้องเกาะ คือ อย่าไปโกรธ ท่านเลยครับคือท่านเป็นคนแก่แล้ว แล้ว ครับฮะ ค่ะ อืม ครับครับครับได้ฮะ อืม
พี่หนุ่มวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นะฮะที่แม่ให้เกียรติ ครับครับ

ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มค่ะครับ สวัสดีครับเบิร์ตครับสวัสดีมิ้นครับครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ

ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะคะก็คือเป็นคำชี้แจงของพี่หนุ่ม
เอางี้มิ้นสรุปให้สั้นแล้วกันว่า
กรณีที่คุณแม่บอกว่าพี่หนุ่มเป็นคนเหมือนกับบอกคุณแม่ว่าให้พูดเรื่องเงิน
พี่หนุ่มบอกว่าจริงที่พี่หนุ่มตั้งใจจะถามก็คือเรื่องประเด็นกรมธรรม์อุบัติเหตุ
คุณโมได้จากการไปถ่ายรายการ
วงเงินหนึ่งล้านบาทที่ให้กับน้องอีสเตอร์ลูกบุญธรรมซึ่งก็คือลูกของคุณกระติก
เรื่องนี้พี่หนุ่มถามจริงแต่ไอ้ประเด็นเรื่องเงินเยียวยาที่จะได้จากคุณปอสามสิบล้านอะไรเนี่ย

เขาบอกว่าคุณแม่เป็นคนพูดขึ้นมาเอง
ส่วนประเด็นเรื่องที่คุณแม่บอกว่าพี่หนุ่มบอกว่าไม่ยอมให้แม่
บอกว่าเออแม่มีนัก ข่าวอยู่แบบอยาก ให้สัมภาษณ์เลยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
อันนี้พี่หนุ่มบอกว่ายืนยันว่าพี่หนุ่มเป็นคนโทรเรียกคุณแม่ขึ้นมาด้วยซ้ำว่าเออเนี่ยเห็นนักข่าวเขามารอสัมภาษณ์อยู่ให้คุณแม่ขึ้นมาให้สัม
ภาษณ์ ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าก็มีพยานอยู่ในเรื่องนี้ ส่วนกรณีเรื่องว่าเมื่อวานเป็นแพะวันนี้เป็นหมาอุ้ยวันนี้คอนเทนต์เยอะมากนะคะพี่เบิร์ต ไอ้เรื่องว่าวันนี้เป็นหมาเนี่ย บางคนนี่คือเทแบบอาหารหมาแบบทำคอนเทนต์กันเลยก็มี ครับอ่า ใช่
พี่หนุ่มได้กินกระเพราต่อไม่ต้องกินเล้งแล้วนะ
หนุ่ยเองก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้คุณแม่เองก็ลำบากเหมือนกันแหละ
เราต้องรอดูเรื่องของหลักฐานเรื่องการสืบสวนสอบสวนของทางตำรวจ
เรื่องหลักฐานที่ชัดเจนทางนิติวิทยาศาสตร์ต่าง
ที่จะสรุปสำนวนคดีออกมาว่าสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
ไม่อยากให้คุณผู้ชมทิ้งเรื่องนี้